ชาวบ้านเขาขุดพบนะคะบริเวณวังเลี้ยงกุ้งที่จังหวัดสมุทรสาคร
คาดกันว่าเรือลำนี้อายุกว่าร้อยปีเลยนะ
เห็นไหมพื้นที่กว้างใหญ่ภัยศาลแบบนี้ชาวบ้านเขากำลังขุดเตรียมดินนะคะ
เพื่อที่จะทำที่เลี้ยงกุ้งการขุดพบเรือโบราณครั้งนี้
ก็อยู่ในพื้นที่ของนายเกรียงศักดิ์โตการค่ะอยู่ที่ตำบลโคกขามอำเภอเมืองสมุทรสาคร
เจ้าของที่ดินและชาวบ้านก็ช่วยกันขุดดินออกจากเรือ
เพื่อที่จะนำเรือขึ้นมาไว้บนคันดินนะคะสิ่งที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมชาวบ้านก็วัดกันเลยนะคะ
ก็คือเรือขนาดความยาว สิบแปด เมตร กว้าง หนึ่ง เมตร หกสิบ เซนติเมตร
จมอยู่ในดินที่ลึกลงไปสามเมตรค่ะ แล้ว ก็ ต้องฟังดีๆนะคะ ตัวเลขเยอะ ค่ะ
ครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะก็ยังพบพวกเศษกระเบื้องที่คาดว่าน่าจะเป็นของใช้อย่างหม้อดินโถหายด้วยนะ
น่าจะเป็นของโบราณด้วย ถูกนายสุมนพุ่มน้ำเข็มชาวบ้านตำบลโคกขาม
ซึ่งเป็นคนขับรถแบ็คโฮลเนี่ยเล่าให้ฟังว่านำรถมารับจ้างขุดดิน
เพื่อที่จะไปทำคันดินรอบวังเลี้ยงกุ้งพอลงมือขุดไปได้ไม่นาน
ก็พบส่วนของหัวเรือโผล่ขึ้นมานะคะ
ก็เลยไปคุยกับนายเกรียงศักดิ์เจ้าของที่ดินหน่อยบอกว่าที่ดินตรงนี้จะทำอะไร
ท่านก็บอกว่าที่ดินบริเวณนี้มีหน้าที่กว่าร้อยไร่จะใช้ทำวังเลี้ยงกุ้ง
ก่อนหน้านี้ก็ไม่คิดว่าจะพบเรืออยู่ในที่นี่แหละนะคะจนกระทั่งไปจ้างรถแบ็คโฮมาขุด
ก็เห็นว่าโอ้มีเรือโบราณน่าจะอายุกว่าร้อยปีก็เลยไปแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็อยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรเข้ามาตรวจสอบด้วยนะคะ
เบื้องต้นนายเกรียงศักดิ์ก็จะนำเรือนี้ไปถวายวัด แล้วก็จะให้เยาวชนให้ชาวบ้านได้มาศึกษาเรียนรู้ต่อไปนะคะ